ส่วนที่นั่นนะฮะเขาพลิกสวนยางหันมาปลูกสละอินโด
โอ้โหได้ผลผลิตอย่างงามเลยครับ แต่ที่มาที่ไปมันมีแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมที่บ้านเลขที่เก้าสิบสามทับหนึ่งหมู่หนึ่งตำบลสุขิริน
อำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสตามชาวบ้านเขาไปเลย
เขาพาไปในพื้นที่เพื่อศึกษาดูงานกับนางสาวนรพรหลีเหล็มอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เธอเนี่ยจริงแล้วเป็นเจ้าของสวนยางพารานะแต่ว่าพลิกเนื้อที่บางส่วนของสวนยาง
มาทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกอะไรสลาอินโด
เฉพาะในช่วงที่ราคายางพารานั้นตกต่ำฮะ
อ้าวไปถามหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ
สละอินโดของไร่แห่งนี้จุดเด่นพิเศษพิเศษ
ดีกว่าสละอินโดในพื้นที่อื่นเขาว่าอย่างนั้นนะ
เนื่องจากสละในสวนเนี่ยได้ปลูกในพื้นที่ราบรุ่มของแม่น้ำสายบุรี
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่เป็นต้นกำเนิดของสายแร่ทองคำ
อะถ้าพูดแบบโฆษณาเลยนะเป็นสละอินโดสายแร่ทองคำ
ในสละอินโดในพื้นที่แห่งนี้มีความหวานฉ่ำลูกใหญ่และกลิ่นหอม
ใครเคยกินบ้างสละอินโดยกมือขึ้นเป็นไง มันจะกรอบ
ใช่มันจะไม่เหมือนสละอื่น
สละอื่นมันจะฉ่ำนิ่มใช่ไหม สละอินโดกัดไปมันจะกรอบ
แต่ของที่นี่ไม่ได้กรอบธรรมดา กรอบแล้วมันฉ่ำ
ด้วย ปกติที่เคยกินมันจะกรอบแห้ง เอออย่างนั้นเลยอ่า
ใช่แต่นี่คือกรอบแบบชำเลยครับ
ทางเจ้าของสวนก็ดูแลสละอินโดอย่างดีนะ
ก็เลยสามารถส่งสละอินโดขายในราคาคุณภาพแบบพรีเมียม
ส่งขายออกสู่ตลาด
เขาบอกว่าจำหน่ายสละอินโดนะจำนวนห้ากิโลกรัม
คิดในราคา สี่ร้อย บาท
ผมบอกเลยนะว่าถ้าไปซื้อที่สวนมันถูกนะ
แต่ถ้าเอาไปขายตามตลาดทั่วไปเฮ้ยแพง

จริงแล้วส่งผลให้ตัวเขามีรายได้เข้านะฮะ

เดือนหนึ่งก็ประมาณสักหกหมื่น

หรืออยากจะขอไปศึกษาดูงาน
กับการปลูกสละอินโดก็ลองไปกันได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้อาจจะเล็กนิดนึงนะ